คือการเมืองก็ต้องจับตามองพักพลังประชารัฐแหละ
เขาบอกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับโฉมอะไรในพักสักนิดสักหน่อยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าโดยใช้วิธีให้คณะกรรมการบริหารพักลาออก
เพื่อทำให้กรรมการบริหารพักชุดปัจจุบันสิ้นสภาพ
แล้วก็มันก็มองไปถึงตำแหน่งของเลขาธิการพัก
นี่ไงคือคนมองว่านี่เป็นเกมการเมืองหรือเปล่า
จะเขี่ยร้อยเอกธรรมนัฐพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่า
เหรอต้องให้คอการเมืองอย่างอาจารย์สุภาพเนี่ย
วิเคราะห์ให้ฟังนะฮะติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่า
อนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จะเป็นยังไง

เนี่ยแนวความคิดที่ว่าเอาขยะซุกไว้ใต้พรม
วันหนึ่งมันก็ล้นพรมออกมาให้เห็น
แนวความคิดที่ว่าพอมีปัญหาเกิดขึ้น
มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ก็ออกโรงปฏิเสธปัญหานั้นเอาไว้ก่อน

คิดว่าประชาชนคนไทยนั้นเชื่อง่าย
ใครพูดยังไงก็ต้องเชื่อตามนั้น
มันก็เหมือนดูถูกประชาชนทั้ง
ทั้งที่ประชาชนเขารู้ดี

เกมการเมืองในภักดิ์พลังประชารัฐที่ผ่านมา

สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่พูดออกมา
กับสิ่งที่เราให้ที่ให้สัมภาษณ์กันมา

อะไรเป็นของจริงอะไรไม่จริง
วันนี้เนี่ยขยะที่พักพลังประชารัฐ

วันนี้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
หยิบเอาเรื่องนี้มาพาดหัวเหมือนกันหมด

ว่าสถานการณ์มันจะนำไปสู่อะไร

ให้กรรมการบริหารคือไขก๊อกไขก๊อกก็คือลาออก
ตู่แก้เกมโละธรรมนัฐดีดพ้นเลขา
เพราะว่าถ้ากรรมการยังอยู่กรรมการมากกว่าครึ่ง
เป็นสายของร้อยเอกธรรมนัฐ ฉะนั้นเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ก็ต้องให้ลาออกทั้งชุด หรือมีหัวข่าวว่ากรรมการบริหารแห่ลาออก
ธรรมนัสพ้นเลขา พลังประชารัฐร้างไพ่วันนี้
ประเด็นที่สำคัญคือ สามป ถกกับสามมิตรพลิกเกม
ฝ่ายผู้กองธรรมนัฐว่ายังไง ผู้กองธรรมนัฐกับสอสอ

แล้วต้องตั้งคำถามว่าสถานการณ์อย่างนี้ คนกลางพี่ใหญ่อย่างพลเอกประวิตร

สุดท้ายก็มาเป็นหัวข่าว บิ๊กป้อมไฟเขียวเคลียร์ธรรมนัฐ
นี่คือภาพทางการเมืองในพักพลังประชา พลังประชารัฐ
แล้วถ้ามันเป็นไปตามนี้อะไรจะเกิดตามมา กับอนาคตของพรรคพลังประชารัฐ
คอการเมืองต้องติดตามเพราะมันจะโยงไปถึงว่าอนาคต กับการเป็นนายกรัฐมนตรีครั้ง
ไปของผลเอกประยุทธ์ก็อยู่ตรงนี้
สำหรับประชาชนคนติดตามการเมือง เราไม่แปลกหรอกครับกับข่าววันนี้
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่ง ขยะที่ซุกไว้มันจะล้นออกมาจากใต้พรม
วันหนึ่งก็จะถึงวันฝีแตก เพราะว่าฝากฝั่งที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ซึ่งยืนอยู่คนละฝั่งกับร้อยเอกธรรมนัส เขาคิดกันว่าถ้าปล่อยให้เกิดสภาพอึมครึม
กับการแสดงพลังอำนาจในพักทับซ้อนเป็นคนละฝั่งคนละพวกกันอย่างนี้
หรือถ้าปล่อยให้ฐานอำนาจอยู่ในกำมือของร้อยเอกธรรมนัฐ
ในตำแหน่งเลขาธิการพัก ฝ่ายที่เขาสนับสนุน
เขาเชียร์พลเอกประยุทธ์ เขาก็รู้สึกว่าวันหนึ่งข้างหน้า
ปล่อยไว้พลเอกประยุทธ์ก็จะเจอสภาพขาลอย แล้วก็จะเป็นปัญหาในการเสนอชื่อ
ของพรรคพลังประชารัฐที่จะเสนอแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งหน้า

เขาจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์นี่ครับ เกมนี้ต้องจับดูตาดูท่าทีของ
ป้อมพลเอกประวิตร ว่าจะเอายังไงในฐานะคนกลาง
ที่ผ่านมาพยายามประสานระหว่างพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัฐ
แล้วพยายามจะบอกนักข่าวมาตลอดว่าไม่มีปัญหาอะไรกันแล้ว
พลังประชารัฐเป็ดปึกแผ่นแน่นหนากันดีไม่มีความขัดแย้ง
แต่วันนี้มันไม่ใช่นี่ครับ ไม่งั้นหนังสือพิมพ์จะพาดหัวได้ไงว่า
สามปถกสามมิตรพลิกเกม บิ๊กป้อมไฟเขียวเขี่ยธรรมนัส
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ช็อตต่อไปที่ต้องติดตามคือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐ แล้วจะโยงไปถึงอนาคตของการเป็นนายก
รอบต่อไปของคนเอกประยุทธ์ด้วย วันนี้ต้องโฟกัสไปที่ร้อยเอกธรรมนัสครับ
โฟกัสว่าถ้าร้อยเอกธรรมนัสถูกปรับพ้นตำแหน่งเลขาธิการพรรค หมดอำนาจหมดพลัง
เขาจะเอายังไงต่อ แล้วลำพังร้อยเอกธรรมนัฐคนเดียว
ว่าจะเอายังไงต่อนั้น ไม่สำคัญเท่ากับว่า สสที่ผนึกกำลังกันกอดคอก่อเกี่ยวกันอยู่กับร้อยเอกธรรมนัส
เขาจะเอายังไงต่อ มันจึงมีประเด็นตามมาว่าธรรมนัสหารือแก้เกม

กัดฟันอยู่กับพักต่อไปในฐานะสมาชิกพักธรรมดา ไม่มีอำนาจในตำแหน่งเลขา
ไม่มีอำนาจที่จะเฟ้นสัญหาใครลงหรือใครไม่ลงสอสอ
หรือสอง แยกตัวออกไปจากภักดิ์พลังประชารัฐ
เพื่อไปตั้งพักใหม่ หรือหอบฮิ้วกันไปรวมตัวกับพักอื่นที่มีอยู่ก่อนแล้ว
เพราะว่าโดยสถานะที่ถูกปั้นกันมาเนี่ย วันนี้ภาพของร้อยเอกธรรมนัส
มีความพร้อมในหลายด้านมีบารมีในพัก
ไปไหนมีลูกพักล้อมหน้าล้อมหลัง ทั้งหมดนี่คือ
เข็มชี้ชะตากรรมและอนาคตการเป็นนายกครั้งต่อไปของพลเอกประยุทธ์ด้วย
เพราะถ้าพักพลังประชารัฐแตก
หมายที่จะชนะการเลือกตั้งมาเป็นที่หนึ่ง
อย่างที่ร้อยเอกธรรมนัฐประกาศไว้
เห็นท่าจะเดินไปสู่จุดนั้นไม่ได้
และถ้าพลังประชารัฐไม่ชนะมาเป็นที่หนึ่ง
ความชอบธรรมที่จะเสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกรอบหลังเลือกตั้ง
ก็ไม่น่าจะมีแล้วจะลิบหลีลง
นี่คือธรรมชาติของการเมืองครับ
การเมืองที่รวมตัวกันแบบหลวมรวมรวมตัวกันแบบเฉพาะกิจ
ในอดีตก็มีพักการเมืองที่ตั้งขึ้นมาแบบนี้
แบบรวมตัวเฉพาะกิจ ตั้ง ขึ้นมาเพื่อเป็นเป้าหมาย
เป็นฐานรองรับผู้มีอำนาจ
แล้วพอผู้มีอำนาจเปลี่ยนมือ พักนั้นก็ล่มสลายไป
คนรุ่นเก่าหน่อยจะได้ยินชื่อพักสหประชาไทย
ที่รวบรวม ผู้คนจากพรรคนั้นพรรคนี้เฮโลสารพากันมา
ตั้งพรรคแล้วรวมตัวกันสนับสนุนจอมพลถนอม กิตติขจร
มาเราเคยได้ยินตำนานของพักสามัคคีธรรม
จำได้ไหมครับปีสามสี่สามห้าเนี่ย
รวมตัวเฮโลสารพากันตั้งพัก หนุนอำนาจทหาร

ดาคราประยูนให้เป็นนายก
ผ่านไปนานหลายปี ก็มาถึงพรรคพลังประชารัฐ
ที่รวมดาวกระจายจากสารพัดกลุ่มการเมืองมารวมกว่ามารวมตัวกัน
แล้วก็หนุนให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่จนวันนี้

มันมีแต่รากฝอย ถึงจะเติบโตกิ่งก้านสาขามา
มากน้อยมาแค่ไหนแต่ทานพายุไม่ได้หรอกครับ แล้วถ้าย้อน
ดูอดีต เงื่อนไขที่ทำให้พักแตก สำคัญก็คือนี่แหละ เรื่อง
ตำแหน่งสู้กันในตำแหน่งหัวหน้าพักเลขาธิการพักนี่
ประชาธิปัตย์ เคยเจอเหตุการณ์วันที่สิบมกรา
นึกออกไหมครับเคยได้ยินไหมครับเป็นวันพักแตกครั้ง
ใหญ่ เพราะว่าเป็นวันที่ชิงตำแหน่งเลขาธิการพักกัน
ระหว่างพลตรีสนั่นขจรประสาท กับคุณวีระมุสิกพงศ์ มัน
มีตำนานมาอย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้วันที่ยี่สิบหกตุลาคม
มาลุ้นชะตากรรมของร้อยเอกธรรมนัส และพรรคพวก ลุ้นชะตากรรม
ของพรรคพลังประชารัฐ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วมันจะเป็น
ตัวชี้วัดว่า ผลเอกประยุทธ์จันโอชา หลังจากการเลือกตั้ง
ครั้งหน้าจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกรอบหนึ่งไหม
ลุ้นกันวันนี้ครับ ลุ้นกันวันนี้ที่พักพลังประชารัฐจะ
ประชุมกัน นี่ก็คือขีดเส้นใต้ให้เห็นภาพครับคุณบุ๊ค
ครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย
นะฮะวันนี้เป็นเรื่องของการเมืองที่น่าสน